หัวหน้าสายตรวจเงินกู้นอกระบบแม่อันนี้ชื่อตำแหน่ง ตำแหน่งเขา
ก็คือแก๊งเงินกู้นอกระบบนั่นแหละทำหน้าที่ไปคอยตรวจสอบยอดเงินปล่อยกู้อะไรพวกนี้นะครับ
นายวิรพงศ์แพงเพชรอายุสามสิบสามปีถูกยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พิศนุโลก
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ต้องหาสี่คนเนี่ยมามอบตัวหมดแล้วนะครับ
ติดต่อขอมอบตัวหมดแล้ว

นายอัธพลเสือเปรมหรือในอามอายุ
นายสาธิตพานโยหรือว่านายเอก

อีกคนนึงคือนายปริญญาสามนหรือในต้น
อายุสามสิบสามมอบตัวหมดแล้วนะฮะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ที่ผู้ตายคือนายวิรพงศ์เนี่ยเข้ามานั่งดื่มกินอยู่ที่บ้านเพื่อน

แล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นก็ถูกยิงเสียชีวิต
จุดแรกเป็นส่วนของรถกระบะที่ขับไปก่อเหตุกัน
รถของเอกปากน้ำโพหรือว่านายสาธิต

ส่วนนายอัธพล
แล้วก็นายพงศกรที่เป็นมือยิงนั่งข้างหลัง

จุดที่สองเนี่ยพอไปถึงเนี่ยเปิดประตูรถลงจากรถเนี่ยเข้าไปในบ้าน
กลุ่มผู้ตายคือนายวีรพงศ์
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่อีกสองคนรวมเป็นสามคน
ก่อนที่นายสาธิตจะเดินขึ้นไปบนโต๊ะที่ผู้ตายนั่งอยู่แล้วไปต่อย
แล้วนายพงศกร ที่ยืนอยู่ข้างเนี่ย
ก็อยู่ด้วยขณะที่นายอัธพลกับนายปริญญาเนี่ยยืนคุมเชิงอยู่ที่หน้าประตู

นายสาธิตตอนนั้นชกต่อยกับผู้ตายสักพักหนึ่ง

แต่ลงมาด้วยนายสาธิตเอกปากน้ำโพเนี่ยเขาเป็นคู่กรณีหลัก

พอชกต่อยกันแล้วอ้างว่านายวีรพงศ์ผู้ตายเนี่ยเขาชักเอาปืนขึ้นมาจะยิง

นายพงศกรก็เลยรีบเข้าไปแย่งปืน
แล้วปืนมันลั่นหนึ่งนัดลงพื้น
จากนั้นนายพงศกรบอกว่าก็มีการฉุดกระชากลากถูกันไปเรื่อย

นายพงศกรก็ใช้ทีเผลอตรงนั้น ไปหยิบปืนออกมา
แล้วก็ยิงใส่ผู้ตายจนล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
มันก็เลยมีปืนเสียงดังสองนัด
แล้วทั้งสี่คนก็ขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
ส่วนเพื่อนผู้ตายที่อยู่กันด้วยในบ้านก็วิ่งหนีไปนะ
วิ่งหนีเข้าไปตั้งแต่ตอนปืนนัดแรกเสียงดังขึ้นแล้วนี่ฮะ
หลังจากทำแผนกันเสร็จเราก็พยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ยืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการยิงถูกต้องไหมครับ จังหวะที่เราตะโกนแล้วตายเพราะปืน มัน ขึ้นไปนั่งรถตำแหน่งเดิมไหม คือยังไงครับ ที่เดิมนะ อยากจะพูดอะไรนิดนึงไหมจ๊ะพี่ สิ่งที่ทำไปอยากจะขอโทษครอบครัวหรือว่าขอโทษใครอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เราพลั้งมือหรือว่าเป็นเพราะอะไรอะพี่

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกบอกว่า
สาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊งเงินกู้นอกระบบ
อะไรที่ผู้ตายเขาทำงานอยู่นะผู้ต้องหาบอกว่ามีปัญหาขัดแย้งกับทางผู้ตายเนี่ย
เรื่องที่ผู้ตายยืมรถไปใช้แล้วรถเขาเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบก็เลยขัดแย้งกัน
ส่วนที่ผู้ต้องหาบอกว่า วันเกิดเหตุไม่มีเจตนาฆ่าลักษณะสู้กันแย่งปืนกันแล้วปืนลั่น
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเดี๋ยวดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เรื่องร่องรอยการยิงแล้วก็คราบเขม่าต่างๆก่อน
น้องสาวของผู้ตายมาดูการทำแผนนะครับบอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ไม่ทราบปมเหตุที่แท้จริงเพราะพี่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ส่วนเรื่องปืนของพี่ชายที่เป็นปืนเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุกันเนี่ยเป็นปืนถูกต้องตามกฎหมาย
พี่ชายมีไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
เหมือนพี่ชายเราเป็นตัวกลาง ใช่ แล้วก็คือปัญหาหลักๆมันไม่ได้มาจากที่เราด้วย เออพี่เราคนคนที่เขาเหมือนไม่ใช่ว่าตัวกันอะคือรถคนที่
เป็นแบบว่าเหมือนมาปรึกษาพี่ให้เข้าไปช่วยเนี่ยเขาได้เข้ามาพูดคุยไหมกับทางครอบครัว ยังไม่เข้ามา
โดยโดยส่วนตัวแล้วพี่ชายไม่ได้ ให้เรารับรู้อะไรเกี่ยว ก็คือ เป็นมุมของพี่ชายของเขาที่จะมีเพื่อนใครแต่เขาไม่ได้พามา
ทั้งสี่คนนะครับผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องการร่วมกันบุกรุกเคหสถานเวลากลางคืน
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เรื่องการยิงปืนด้วยนะฮะนี่ครับก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว ค่ะ